หนุ่มก้าวจิรายุเนี่ยว่าฮอตแล้วงานเยอะแล้วหนุ่มคนนี้งานเยอะกว่าฮอตกว่าแน่นอน

ล่าสุดต้องพิสูจน์ฝีมือกับอีกหนึ่งบทบาท
ก็คือการเป็นพระเอกละครยาวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยยอมรับนะว่าโหรู้สึกกดดันเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เป็นงานที่ยากที่สุดในชีวิต
ส่วนเรื่องโรคสุขภาพนะคะตอนนี้ที่เจ้าตัวประสบพบเจอมาก็คือ
ไข้หวัดสายพันธุบีนั่นเอง
แล้วก็อาการเลือดกำเดาทะลักจะบรรเทาลงบ้างหรือยังไปฟังเจ้าตัวกันเลยค่ะ

หน้านี้ที่มีเรื่องอะไรนะ เลือดกำเดาไหล
การทำงานที่โตขึ้นยังไงบ้างคะอย่างเรื่องนี้มันก็จะเป็นอีกจุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง
ใช่ครับโตกว่าเลือดข้นคนจางอีกครับ
เป็นพระเอกเรื่องแรกเป็นละครที่แบบเหมือนกับมาอยู่ในเส้นเรื่องหลักครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นแล้วก็เวิร์คกับมันเยอะมากครับ
เป็นพระเอกเรื่องแรกแล้วก็เป็นเส้นเรื่องหลัก
และที่สำคัญตัวเขาเองต้องปรับลุคให้ดูโตขึ้น
ปกติเราจะเห็นเขาอยู่ในซีรีส์ที่เด็กหน่อยน่ารักหน่อย
แต่อันนี้ดูโตขึ้นแล้วละครมันก็ค่อนข้างที่จะหนักขึ้น

เพราะว่าเรื่องนี้หัวใจศิลาพี่บี้เคยเล่นเอาไว้ก่อน

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูเวอร์ชันน้องต่อนะคะ
ว่าฝีไม้ลายมือจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ